ไฟไหม้ป่าที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ตอนนี้เริ่มคลี่คลายลงไปแล้วนะครับ
หลังจากที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็ชาวบ้านร่วมมือกันควบคุมไฟป่า
ขณะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ได้ขึ้นบินสำรวจ
ก็พบว่าป่าแล้วก็พื้นที่ทางการเกษตร
ซึ่งเป็นสวนผลไม้เสียหายไปกว่า สองพัน ไร่ ติดตามเรื่องนี้จากคุณพยุง
การสมเกตครับ ทีมข่าวขึ้นบินสำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักการบินอนุรักษ์ธรรมชาติ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เหนือพื้นที่ป่าที่เป็นภูเขาติดต่อกัน
ในตำบลแม่ภูลอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
หลังได้รับผลกระทบไฟไหม้ป่ามาแล้วสามวัน
การบินสำรวจจะครอบคลุมพื้นที่สามหมู่บ้านซึ่งเป็นจุดฮอตสปอร์ต
ประกอบไปด้วยหมู่หกหมู่แปดและหมู่สิบเอ็ด
พื้นที่ป่าและสวนผลไม้ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง
กว่า สองพัน ไร่ จนมองเห็นเป็นกลุ่มเถ้าถ่าน
จากการบินสำรวจของทีมข่าวนะครับก็พบว่า
บริเวณพื้นที่ป่าและพื้นที่สวนผลไม้นะครับ
ก็มีไฟเริ่มดับลงแล้วนะครับ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ครับยังเตรียมการบินเพื่อทิ้งน้ำ
หากมีไฟเกิดขึ้นในบางจุดอีกครับ
นอกจากบินสังเกตในพื้นที่สามหมู่บ้านแล้ว
นักบินได้รับแจ้งว่าพบกลุ่มควันไฟในพื้นที่หมู่
สี่ ซึ่งห่างออกไปอีก สิบ กิโลเมตร
แต่รถไม่สามารถนำน้ำขึ้นไปดับไฟได้

เพื่อดับไฟไม่ให้ลุกลามไปยังพื้นที่ใกล้เคียง
ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนร่วมมือกัน

เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟป่าที่อาจเกิดขึ้น

สถานการณ์ณเวลานี้คลี่คลายนะครับก็ตรวจพบว่า

นะฮะเนื่องจากบริเวณที่เกิดไฟไหม้เนี่ย
กินพื้นที่กว้าง นับพันไร่แล้วก็เป็นพื้นที่เขาสูงชันนะฮะ
การทำงานในภาคพื้นดินก็ลำบากนะครับ
ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากสำนักการบินในครั้งนี้เนี่ย
ผมว่าการดับไฟเป็นไปได้ยากครับ
จุด hotspot ที่ขึ้นสูงที่สุดนะครับก็คือเดือนมีนาเมษา
ขณะนี้ทางผู้ว่าการจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ได้สั่งการแล้วว่าต้องร่วมประชุมหารือในเร็ววันนี้นะครับ
เพื่อสร้างความเข้มข้นในการป้องกันไฟป่าให้ให้ได้ผลนะครับ

จากนั้นทีมข่าวย้อนกลับไปดูพื้นที่หมู่หก
ซึ่งเป็นจุดสำคัญในการเฝ้าระวังของชาวบ้าน

เพราะจุดนี้เองเกิดไฟป่าลุกลามอย่างหนัก
เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
การทำแนวกันไฟของชาวบ้านและเจ้าที่นะครับ
ก็เพื่อไม่ให้มีเชื้อไฟนะครับ
ลามไปอีกฝั่งหนึ่งของพื้นที่ป่าครับ

เพราะไม่ฉะนั้นแล้วถ้าไม่ทำจุดแบบนี้นะฮะ
ก็จะมีโอกาสที่ไฟจะลามถึงอีกฝั่งหนึ่งได้ครับ
แม้ว่าไฟป่าส่วนใหญ่จะเริ่มดับลงแล้ว
แต่ทางชาวบ้านที่ทำสวนผลไม้

หากเข้าช่วงเดือนมีนาคมและเดือนเมษายน
ทำให้ไฟป่ากลับมาและไหม้สวนผลไม้ได้อีกครั้ง

เพราะว่ามันทำให้อนาคตครับ

คือว่าสรุปแล้วเราไม่อยากให้มันเกิดนะครับ

จะมีจุดไหนที่เกิดขึ้นบ้างครับ สแตนบายอย่างเดียวรอว่ามันจะเกิดขึ้นไหมครับ ความร่วมมือของชาวบ้
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำให้ไฟป่าดับลงได้ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้ทุกฝ่ายต้องมีการวางแผนเพื่อรับมือภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา พยุงศักดิ์การสมเกต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน